คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
มอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์

ดูภาพแล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะเนี่ยเห็นภาพแบบนี้
คนขี่จะเป็นยังไงจะรอดไหม
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นตอนดับไฟแล้วนะ

คำว่าไม่เหลือซากเนี่ย มันเป็นยังไง นี่แหละ
นี่แหละ ใช่ค่ะโอ้โหมันเกิดอะไรกันขึ้น เนี่ยแทบจะไม่เหลือซากเลยนะฮะ
มอเตอร์ไซค์สองคันเฉียวกันบนถนนโรจนะขาเข้า
่งหน้าตัวเมืองอายุทยานะคะแล้วกู้ภัยดูสิ
ก็ต้องเอาถังมาฉีดช่วยดับไฟ
ทีนี้ มอเตอร์ไซค์เนี่ยดูสิมันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทางนางสาวสายรุ้งฉิมชาติ
อายุ สามสิบแปด ปีที่ เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่เกิดไฟไหม้เนี่ยครับ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้เธอขี่มา
แล้วก็เบี่ยงขวาจะเปลี่ยนเลนจะเปลี่ยนไปทางขวา

แล้วตอนนั้นเนี่ยนะมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงน่ะ
ขี่มาชนท้ายเธอรถมอเตอร์ไซค์ของเธอก็เลยสะบัด
ถลายกับพื้นถนนแล้วไฟลุกค่ะ มาชนแล้วมันก็เลยสะบัดแล้วมันก็เลยล้มไปเลย แล้วไฟลุก
โอ้โห เธอบอกว่าเธอก็รอดชีวิตมาได้นะ

พอล้มแล้วตัวเธอก็หลุดออกมาจากรถมอเตอร์ไซค

และทีนี้หันไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์นะคุณ

ไฟลุกเลย ใช่เพราะว่าตอนแรกที่เราเล่าข่าวนี้คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้ว
คิดในใจนะคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่น่ารอดแน่เลย
แต่คือเธอรอดเธอไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
ส่วนคู่กรณีค่ะที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาชนเนี่ย
นายรัฐพลรุมรัตนะเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมขี่มาตามเส้นทางปกติเลย
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ของทางพี่สายรุ้งเนี่ยนะ
คือเขาเนี่ยเบี่ยงขวาออกมาแบบกระชั้นชิดแล้วไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวด้วย
รถมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยไปชนแล้วต่างคนก็ต่างล้มไปกับถนนนะคะ
คือเอาง่ายคนขี่มอเตอร์ไซค์สองคัน
ไม่ได้มีใครเป็นอะไรแม้สภาพมอเตอร์ไซค์
จะเหลือแค่ซากแบบนี้ก็ตาม
เจ้าหน้าที่ก็เชิญทั้งสองคนไปสอบปากคำนะคะ
ที่สพบังปะอิน
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้
ไม่เหลือสภาพรถมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ